คุณผู้ชมคะมาดูในโลกโซเชียลค่ะที่มีการแชร์คลิป
คือผู้หญิงคนนึงเขาโพสต์ว่าได้ไปเที่ยวที่กระบี่
แล้วก็นั่งเรือไปกลางทะเลทีนี้คลื่นลม
คลื่นลมเนี่ยมันแรง มากคลื่นสูงมากเขาคิดว่า ครับ
จะเอาชีวิตไม่รอดแล้วอะค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยนะคะ

โอ้โห โอ้โหคุณคิดดูสิเนี่ยเห็นไหมคือคนอยู่ในเรือนี่เยอะนะ
แล้วดูคลื่นดูจังหวะความโครงเคลงของเรือนะคะ

โอ้โหนี่ถ่ายเหมือนเป็นสายตาของเราเลยนะ

อันนี้คือกลางทะเลที่กระบี่เลยนะคะเขาก็โพสต์เล่าถึงนาทีชีวิต
ที่บอกว่าอยู่บนเรือกับลูกเรืออีกสี่สิบกว่าคน
มีเด็กเล็กอีกสี่คนนะแล้วคลื่นมันสูงแบบสี่เมตรอะ
คนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยค่ะรวมถึงแชร์คลิปนี้ต่อไปด้วย
ไทยรัฐทีวีได้พูดคุยกับคนโพสต์เลยนะ
ก็คือคุณชยานิดอ่อนยิ่ง ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วก็จริง
แต่ตอนนี้ยังอกสั่นขวัญแขวนอยู่เลยยังตกใจอยู่เลย
เพราะว่าเป็นประสบการณ์เกือบเอาชีวิตไม่รอด
แต่ก่อนอื่นกราบขอบพระคุณกัปตันเลย
บังคับเรืออย่างดีที่ทำให้เธอรอดชีวิตกลับมาได้
แล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็ไปเกาะพีพีอากาศมันไม่ดีตั้งแต่เช้าแล้วแหละ
มีทั้งลมทั้งฝนทั้งคลื่น ไปได้ครึ่งทาง
เรือออกไปได้ครึ่งทางเกือบถึงแหลมตรง
ปตันบอกว่าไปไม่ได้แล้วต้องกลับ
ระหว่างนั้นเองเธอแล้วก็ลูกเรืออีกประมาณ สี่สิบ คน
ก็กำลังอยู่กลางทะเลคลื่นสูงประมาณ สี่ถึงห้า เมตร
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะมีเด็กเล็กอยู่ในเรือสี่คน
ตอนนั้นคิดว่าโอ้โหไม่รอดแน่จังหวะนั้นเนี่ยนะ
หน้าพ่อแม่ลอยมาเลย คิดในใจเลยพ่อแม่ ค่ะ
ขอโทษนะที่หนูเอาชีวิตมาเสี่ยงแบบนี้
แล้วตอนนั้นก็นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ
ปกปักรักษาทุกคนที่อยู่บนเรือ
ช่วยดนบันดาลให้นำพาทุกคนที่อยู่บนเรือเนี่ย

ตอนนั้นเธอบอกว่าเธออุ้มเด็กเล็กหนึ่งคน
เอาไว้ในอ้อมกอดเพราะว่าแม่ของเด็กเนี่ยอาเจียน
แล้วเด็กคนนั้นก็กลัวไงคะกอดเธอแน่นเลย

น้ำตาก็ค่อยๆไหลออกมาเธอบอกสงสารเด็กอะ
ชั่วโมงที่ต้องเจอสภาพแบบนี้คุณผู้ชม
แต่สุดท้ายกัปตันก็พามาถึงเกาะยาวอย่างปลอดภัย
แล้วคุณผู้ชมดูสิคะคือฟ้าก็มืดครึ้มแบบนี้ค่ะ

เจอรุ่นพี่คนหนึ่งที่เคารพรักก็โอ้โหวิ่งไปกอด
วิ่งไปร้องไห้แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง

เพราะอยากให้ทุกคนใช้เรื่องราวนี้เป็นอุทาหรณ์
แล้วก็ขอบคุณกัปตันเรือที่พามาถึงอย่างปลอดภัย
เมื่อกี้คุณสืบสกุลถามใช่ไหมว่ารู้สึกยังไง

เช่าเรือหางยาวไปกันสี่คน
คุณคิดดูเรือหางยาวชาวบ้านถูกต้อง
แล้วเป็นหน้ามรสุมขับไปจนถึงกลางทะเล
แล้วโชเฟอร์เนี่ยเขาเรียกโชเฟอร์ไหม?
คนขับเรือจอดบอกว่าจอดทำไมพี่
ผมมองไม่เห็นทางผมไม่รู้ว่าต้องไปทางไหน

นั่นน่ะสินี่คือพ่อแม่ไม่รู้ด้วยนะคะ
แต่คุณแม่ดูอยู่ตอนนี้น่าจะทราบแล้วล่ะ เออนะฮะ
ต้องตรวจสอบหน่อยนะครับเรื่องของสภาพอากาศ